มาดูกันก่อนอันนี้เป็นเรื่องความคืบหน้าจากกรณีที่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์มรณภาพ
หลังจากที่ท่านเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เพียงแค่วันเดียว
ค่ะ คนก็ตกอกตกใจว่าเอ๊ะการรับวัคซีนเนี่ย
เป็นสาเหตุทำให้ท่านมรณภาพหรือไม่
ล่าสุดผอโรงพยาบาลสงฆ์นะคะเปิดเผยการชนะสูตร

บอกว่าสาเหตุของการมรณภาพเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของ เส้นเลือดหัวใจตีบ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิดสิบเก้าโดยตรง

นายแพทย์ชำนิจิตรีประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ
ได้เปิดเผยถึงผลการชนะสูตรอย่างไม่เป็นทางการ
สาเหตุการมรณภาพของพระครูสิริปัญญาเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์
หลังจากที่ท่านเนี่ยเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า เมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าทางโรงพยาบาลตำรวจพบว่าการมรณภาพไม่ได้เกี่ยวข้อง
กับการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่อาจจะมาจากเส้นเลือดหัวใจตีบ
นอกจากนี้ผลการตรวจยืนยันไม่พบริ่มเลือดทั้งในสมองและหัวใจ
อย่างไรก็ตามผลการชนะสูตรอย่างเป็นทางการ
ต้องรอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสรุปโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พระครูนั้นเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลสงฆ์มาสิบห้าปีนะคะ
ก็มีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันและไขมันในเลือด
ล่าสุดยังมีภาวะหัวใจโตและขาดการรักษากับโรงพยาบาลไปในช่วงปี สองพันห้า
เพราะท่านไปจำวัดที่ต่างประเทศไม่ได้ฉันยาต่อเนื่อง
เพราะว่าไม่สามารถจะหายาได้ค่ะ
ยืนยันว่าตอนคัดกรองก่อนฉีดวัคซีน
พระครูมีความดันโลหิตปกติภาวะแทรกซ้อนก็ไม่มี
ซึ่งในการฉีดวัคซีนในวันดังกล่าวนั้น
ฉีดให้พระไปสี่ร้อยสิบสองรูปนะคะ
มีพระสงฆ์ที่แพ้วัคซีนสองรูป
การแพ้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่รับวัคซีนแล้ว
ก็ได้ส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็สามารถกลับวัดได้แล้วหนึ่งรูปค่ะ
ก่อนหน้านี้นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
บอกว่าพระครูถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีความจำเป็นต้องรับวัคซีนค่ะ
เพราะว่ามีโรคประจำตัวด้วยและก็สูงอายุด้วย

ทางนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหตุบังเอิญร่วมมากกว่านะคะ
ส่วนไทม์ไลน์ในการเข้ารับวัคซีน
พระครูท่านรับวัคซีนในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมช่วง สิบโมงเช้านะคะ
จากนั้นทีมแพทย์สังเกตอาการจนครบ สามสิบ นาที
ก่อนที่ท่านจะฉันอาหารเพลซึ่งอาการยังปกติดีทุกอย่าง
แต่ช่วงเย็นลูกศิษย์สังเกตว่าท่านมีอาการเพลีย

ส่วนช่วงเช้าวันที่หนึ่งเมษายนทางวัดไม่เห็นว่าท่านลงไปฉันภัตตาหารเช้า
สายค่ะลูกศิษย์สงสัยก็เลยไปดูที่กุฏิ
และพบว่าท่านมรณภาพแล้วนะคะ
ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจค่ะทุกคนก็รู้สึกไม่ดี
ส่วนตัวมั่นใจว่าการมรณภาพของพระครูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาจังหวะที่มันมาตรงกันพอดี
เพราะว่าวัคซีนที่นำมาฉีดป้องกันโควิด สิบเก้า ก็ผ่านการทดสอบความปลอดภัยมาแล้วหลายขั้นตอน
จึงขอประชาชนนะคะว่าอย่าตื่นตนกตกใจค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของวัดสัมพันธวงศ์ในวันนี้ก็มีตำรวจ
มีกรมควบคุมโรคที่เดินทางไปที่วัดไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็นิมนต์พระลูกวัดที่ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนมาสอบถามอาการหลังฉีดด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับหลวงพ่อรูปหนึ่งซึ่งท่านได้รับวัคซีนเหมือนกันนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
บอกว่าหลังฉีดวัคซีนส่วนตัวไม่รู้สึกผิดปกติอะไรเลยเหมือนกับไม่ได้ฉีดยาค่ะ
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆแต่จากการพูดคุยกับพระรูปอื่นๆทราบว่าบางรูปเนี่ย
รู้สึกอ่อนเพลียบ้างประมาณ สองถึงสาม รูป แต่ว่าส่วนตัวของท่านแล้วเนี่ยท่านบอกไม่ได้กังวลกับเหตุการณ์ที่พระครูมรณภาพนะคะ
สำหรับการฉีดวัคซีนให้กับพระสงฆ์ที่วัดไตรมิตรในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปที่เข้ารับวัคซีน อย่างเช่นเจ้าอาวาสวัดไตรมิตร และสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีหรือเจ้าคุณธงชัย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรด้วยค่ะ
ก็คงจะสร้างความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งหลังจากที่รัฐมนตรีออกมายืนยันว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
ค่ะนะคะคืออันนี้มันต้องบอกก่อนว่ามันจะมีผลข้างเคียงบ้างสำหรับบางคน
แต่ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพส่วนตัวด้วยแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ่มเลือดอุดตันอะไรก็ตาม
ของวัคซีนแอสตราเซเนกาก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางทางด้านยุโรปหรือว่าทางด้านองค์การอนามัยโลกก็ยืนยันแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะคะ
ก็เป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพส่วนตัวของแต่ละคนด้วย ค่ะ ค่ะ ใช่อะก็เป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องของวัคซีนนะคะ